สาวสาวๆสังเกตถาม โอ้โห

ใช่แล้วต้องออกสเต็ปไหมกว่าจะขึ้นรถคุณได้
ก็ต้องออกนิดนึงก็ได้ครับเพราะว่าจะได้เข้ากับบรรยากาศรถเรา
รถที่เราเคยนำเสนอข่าวไปไงเป็นสองแถวติดแอร์
เนี่ยลีลาการเต้นต้องเท่ากับเด็กรถอย่างคุณไหม

เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องพายุมังคุด
ก็สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่ามีพายุอีกหนึ่งลูก

พายุมังคุดเนี่ยเกิดขึ้นแถวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
อีกลูกหนึ่งเนี่ยนะครับแถวมหาสมุทรอินเดีย

จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูกัน

ยอยู่ครับโพยโพยโพยรอบรถโพยรอบรถ เดี๋ยวทำหายนะมาคุณผู้ชมครับนี่คือภาพ อ่าโอเค
แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝน
ฝนที่มีการตกนะตอนนี้เนี่ยนะครับ
ทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากการสลายตัวของพายุมังคุดนะครับ
สังเกตว่ามีการก่อตัวค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวส่วนเมืองไทยของเราเองขณะนี้เองครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะไปอยู่บริเวณทางพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังฝนภาพเต็มเลยนะครับ
จะสังเกตว่านี่นะครับกลุ่มฝนมีการเคลื่อนที่จากฝั่งลาวนะครับเข้าเมืองไทยของเรานะครับ
อีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนนะครับ
จุดที่เช้านี้มีฝนตกเนี่ยนะครับก็คือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่พะเยา น่านนะครับเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร อยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามจันทบุรีนะครับ
รวมไปถึงราชบุรีเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรระนองพังงาภูเก็ต
สุราธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับ
ออกจากบ้านก็ระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นอกจากฝนแล้วตั้งแต่วันนี้
คลื่นจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูต่อไปเลยนะครับ
ที่เกริ่นไปตอนต้นเนี่ยนะครับที่บอกไปเนี่ยพายุนะครับมีการหอบเอากลุ่มความชื้นนะครับแล้วก็
กลุ่มฝนม้วนเข้าสู่ศูนย์กลางพายุแล้วเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง
บริเวณเกาะฮ่องกงเข้าจีนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังมุ่งหน้าไป
ยังบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับก็คือฝั่งพม่าจุดตรงกลางจะสังเกตว่าเป็นลักษณะของหางพายุนะครับ
ม้วนอ้อมไปแบบนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับฝั่งที่จะได้รับผลกระทบจากกลุ่มฝนที่ยังเหลืออยู่ของพายุลูกนี้ก็คือ
ในบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
การที่มีการหมุนวนแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้เกิดลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่มีการก่อตัวขึ้นในบริเวณมหาสมุทรอินเดียคืออ่าวเบงกอลตรงนี้เนี่ยนะครับ
สังเกตว่ามีการหมุนของกระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญครับ
ทำให้บริเวณนี้เนี่ยจะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนขนาดใหญ่แล้วก็มีลมแรงเกิดขึ้นดังนั้นในบริเวณปีกตะวันตกในช่วงตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่จะไปถึงวันช่วงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ
คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนี่เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับสีชมพูสีฟ้าเนี่ยคือฝนสีเหลืองคือฝนตกหนัก
สังเกตว่าหลังจากนี้ฝนจะตกหนักเน้นบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
จะไปตกหนักอีกทีหนึ่งในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออก
ก็คือฝั่งที่ติดกับลาวในช่วงหลังวันที่๒๑เป็นต้นไป
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็จะกลับมาตกในบริเวณฝั่งตะวัน ฝั่งตะวันออกอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือคลื่นนะครับก็จะพบว่าคลื่นจะมีกำลังแรงเลยทีเดียวเป็นสีบานเย็นบานเย็น

ก็หลังจากช่วงวันที่ยี่สิบสองคลื่นก็จะค่อยเคลื่อนแล้วก็เขยิบไปตาม
ลักษณะการเคลื่อนตัวของลมหมุนหรือว่าพายุก็เคลื่อนเข้าสู่ประเทศอินเดียต่อไป
ก็ระวังกันใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับทั้งทางบกทางเรือนะครับทางอากาศด้วย
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันคลื่นค่อนข้างแรง
แล้วก็ลักษณะของลมค่อนข้างแรงนะครับ
การที่จะออกเดินทางก็ต้องเผื่อเวลาด้วย
จะขึ้นเครื่องก็อาจจะต้องเผื่อเวลาเพราะว่าเป็นช่วงที่เครื่องอาจจะดีเลได้

ต่อหลายเที่ยวบินได้นะครับก็เตือนกันหน่อย ครับ
ผมเหมือนกันเผื่อเวลาไว้ด้วยนะฮะ
ตอนนี้เขาเรียกแล้วตอนนี้เขาเรียกแล้ว ครับผม ครบหรือเปล่า

ผู้โดยสารเต็มแล้วผู้โดยสารเต็มแล้ว เชิญฮะ โอ้โห รถรถเต้นได้ด้วย ไปครับพี่ครับ โอเค
รถเต้นได้ด้วย ไปเลยนะครับ โอ้โห อ้าว โอ้โห ไม่รอเลย เอาไว้ไป